ไปดูเหตุการณ์ที่ตำรวจเชียงใหม่จับนายทหารปลอม
โอ้โหปลอมและอ้างว่าตัวเองเป็นนายทหารยศพันโท

และนามสกุลดังด้วยอ้างว่าตัวเองนามสกุลเทพหัสดินณอายุทยานะครับ
ในการฉกทรัพย์นักท่องเที่ยวจีนตำรวจเข้าไปรวบตัวได้นะครับ
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่สอบปากคำนายสงกรานศรีกอง

อยู่บ้านหมู่สิบสามตำบลตูน้อยอำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ด
ถูกรวบตัวพร้อมด้วยของกลาง

บัตรประจำตัวข้าราชการทหารระบุชื่อว่า
ผมพันโทดรสงกรานเทพหัสดินณอายุทยา
สังกัดของผมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
แล้วก็มีภาพถ่ายหน้าตรงแต่งเครื่องแบบนายทหารยศพันโท

เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่อง
บัตรเครดิตและบัตร เอ ที เอ็ม ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

โดยตำรวจจับได้ที่ห้องเช่าแบบพักรวม
ชื่อมานอนโฮสเทลถนนชายภูมิซอย๒
ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่
ผู้ต้องหาบรายนี้ทำทีทำท่าเป็นนักท่องเที่ยว
เข้าไปพักรวมกับนักท่องเที่ยวชาวจีนคนอื่น
ที่เขานิยมเช่าพักแบบโฮสเทล
สเตลบางทีเหมือนว่าห้องพักรวมด้วย
ห้องน้ำรวมด้วยเข้าไปอยู่ด้วยกันนะฮะ
ก่อนที่จะฉวยโอกาสก่อเหตุช่วงนักท่องเที่ยวหลับ
ในการฉกทรัพย์สิน
หลังเกิดเหตุตำรวจได้แกะบรอยจากชื่อผู้ต้องหา
ซึ่งเปิดเฟซบุ๊กอ้างชื่อนายทหารยศพันโทดังกล่าว
จนตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ถ้าอายุยี่สิบจะเป็นถึงขนาดพันโทดร
ดูจากอายุน่าจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ

เคยเรียนระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเอกชนแห่ง๑
ในตัวเมืองเชียงใหม่แต่ว่าก็เรียนไม่จบครับ
แล้วก็หันไปเป็นตัวแทนขายประกันชีวิต

วางแผนเข้าไปลักทรัพย์นักท่องเที่ยวชาวจีน

แฝงตัวเข้าไปพักอาศัยอยู่กับเขาเลยนะครับ
ขณะเดียวกันตำรวจได้ตรวจสอบประวัติย้อนหลัง

ฐานแต่งกายเรียนแบบทหารยศร้อยเอก
ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็ถูกส่งตัวดำเนินคดีต่อไปแล้วครับ
บางทีการแต่งตัวเรียนแบบทหารนี่
ทั้งเรื่องของการไปขโมยทรัพย์

จริงแค่แต่งกายชุดข้าราชการก็ผิดแล้วนะครับ